ช่วงนี้อากาศก็จะอุ่นขึ้นในหลายพื้นที่
แต่ว่าภาคใต้ยังคงมีปัญหาเรื่องของคลื่นลมแรงอยู่ค่ะ
ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชมีคลื่นสูง สามถึงสี่ เมตรเลยนะคะ
หลายพื้นที่ได้รับความเสียหายอยู่ในขณะนี้
เราไปตรวจสอบสถานการณ์ล่าสุดนะคะ
จากคุณสุภานีโฆษภัณฑ์สมโพธิ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดมาจากอำเภอปากพนัง

จังหวัดนครศรีธรรมราชยังคงต้องเผชิญกับฝนฟ้าขนอง
และคลื่นสูงประมาณสองเมตรในระยะ สองถึงสาม วันนี้นะคะ
ส่วนที่บริเวณริมทะเลแหลมตะลุมพุกนั้น
หลายพื้นที่ได้รับความเสียหายจากคลื่นพัดสูงค่ะ
สภาพคลื่นลมที่ริมทะเลแหลมตะลุมพุกอำเภอปากพนัง
จังหวัดนครศรีธรรมราชลดความรุนแรงอยู่ในภาวะปกติค่ะ

คลื่นสูงพัดชายหาดเมื่อวันที่ เจ็ดถึงแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
พบว่าหมู่บ้านชาวประมงที่มีผู้อาศัยกว่าร้อยครัวเรือน
มีร่องรอยของคลื่นซัดพาเอาทรายในทะเล
เข้าทับถมทั้งหมู่บ้านเสียหาย สิบเอ็ด หลัง
ส่วนหินที่ทางราชการนำมาทำแนวกันคลื่น
ก็ถูกซัดจนพังเหลือเป็นกองเล็ก
ซึ่งชาวบ้านระบุว่าหากไม่มีแนวกันคลื่นดังกล่าว
จะทำให้คลื่นซึ่งมีความสูงประมาณ สามถึงสี่ เมตร
เข้าใส่บ้านเรือนเสียหายทั้งหมดอย่างแน่นอนนะคะ
ซึ่งนางชะอุ่มมณีวงอายุเจ็ดสิบห้าปี
ชาวหมู่สามตำบลแหลมตะลุมพุกอำเภอปากพนังบอกว่า
หลังเกิดอุทธกภัยวาตภัยครั้งใหญ่เมื่อปี สองพัน
ที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตหลายร้อยคน
ยังไม่มีคลื่นใหญ่ขนาดนี้มาก่อน
จนล่าสุดคลื่นมีความสูง สามถึงสี่ เมตร

ถือว่ารุนแรงที่สุดในรอบ ห้าสิบ ปี

ครั้งหน้าอาจจะหมดทั้งหมู่บ้าน
ซึ่งเกิดความเดือดร้อนทุกปี
และจะต้องย้ายถิ่นฐานไปอยู่ที่อื่น

ก็ต้องยอมรับสภาพเพราะว่าไม่สามารถต้านทานกับภัยธรรมชาติได้นะคะ
ส่วนที่ริมทะเลหมู่หกตะบนปากพนังฝั่งตะวันออก
เป็นสวนมะพร้าวและสวนสนในบริเวณบ้านของนายสริมบุญศรีอายุ ห้าสิบ ปี
ถูกคลื่นขนาดใหญ่ซัดราบเป็นหน้ากลอง
ต้นมะพร้าวและต้นสนขนาดใหญ่ก็ล้มลงกว่าสี่สิบต้น
รวมทั้งที่ดินก็ถูกคลื่นซัดหายไปในพริบตากว่าห้าไร่นะคะ
โดยนายสริมระบุว่าน้ำทะเลพัดเข้ามาในช่วงมรสุมทุกปี
ทำให้ที่ดินซึ่งมีโฉนดถูกต้องอยู่กลางทะเลไม่สามารถทำอะไรได้เลย
ได้แต่มาดูความเสียหายที่เกิดขึ้นทุกปีค่ะ
เช่นเดียวกับริมถนนสายปากพนังหัวไซตำบลท่าพญาและตำบลขนาบนาง
นอกจากบ้านเรือนของชาวบ้านที่พังเสียหายแล้วถนนหลายจุดก็ถูกคลื่นซัดจนพังค่ะ
โดยเฉพาะบ้านหน้าโกดหมู่สิบตำบลขนาบนาคพังเสียหายทั้งหมดและมีทรายขึ้นมาเต็มถนนนะคะ
ล่าสุดนั้นแขวงทางหลวงที่สิบเอ็ดนครศรีธรรมราชก็ได้นำเครื่องจักรกลเข้ามาทำการเคลียร์ถนน
เพื่อให้สามารถสัญจรไปอย่างสะดวกได้แล้ว
ขณะที่สภาพอากาศในวันนี้นะคะอุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส
ต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส และสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสาม องศาเซลเซียส
ลมสงบมีเมฆเป็นบางส่วนอาจจะมีฝนฟ้าขนองเป็นบางแห่งถึงร้อยละสิบของพื้นที่นะคะ
สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ก็มีกำลังอ่อนลง
แต่ทำให้อ่าวไทยตอนล่างตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปมีคลื่นสูงประมาณสองเมตร
ขอให้ชาวเลเดินเรือด้วยความระมัดระวังและเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งเอาไว้ด้วยนะคะ
ส่วนบรรยากาศล่าสุดที่ริมทะเลปากพนังตะมนต์ปากพระขณะนี้ค่ะ
ก็เป็นความสวยงามที่เกิดขึ้นตามธรรมชาตินะคะ
โดยพระอาทิตย์เพิ่งเริ่มขึ้นเมื่อเวลาประมาณหกนาฬิกาสามสิบนาที
แล้วก็พระอาทิตย์จะตกในเวลาประมาณสิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที

ก็เป็นบรรยากาศอีกส่วนหนึ่งของริมทะเลปากพนัง

ซึ่งเป็นโครงการกังหารลมผลิตไฟฟ้า
ตั้งอยู่ริมถนนเลียบชายหาด

ยาวต่อเนื่องไปจนถึงอำเภอหัวไซระยะทางประมาณยี่สิบกิโลเมตร
ซึ่งได้ก่อสร้างแล้วก็ผลิตไฟฟ้ามาตั้งแต่เดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ
ส่วนเรื่องของความเสียหายของคลื่นที่พัดเข้าสู่ชายฝั่ง

อำเภอของจังหวัดนครศรีธรรมราชได้รับความเสียหายนั้น
ทางทีมงานจะรายงานให้ทราบต่อไปในช่วงของรายการชัดข่าวเที่ยงค่ะ
ทั้งหมดนี้คือบรรยากาศที่อำเภอปากพนังนะคะ
สุภานีโฆษภัณฑ์สมโพธิ์ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ